ส่วนเรื่องนี้ต้องถามความเห็นคุณผู้ชมและพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
เราจะไปขออนุญาตจากในพื้นที่นะ
หน่วยงานในท้องที่เนี่ยว่าเราจะทำอะไรสักอย่าง
แล้วสิ่งที่เราได้รับมาเป็นเอกสารรับทราบ
สมมุติเราได้มาแล้วนะเรารู้สึกว่าเราได้รับอนุญาตหรือยัง

คือถ้าเป็นตามจดหมายราชการ เวลาเราส่งให้เขาพิจารณาเนี่ย เออ
มันต้องส่งว่าจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบ
หรือจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาบางทีทราบอาจจะไม่ไม่ได้อนุญาต
แต่ ว่าถ้าเราบอกว่า จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณา จะ รับรู้แล้วใช่ไหม
ทางหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องจะเกษียณหนังสือมาว่า
ไม่อนุญาตอนุญาตและเซ็นชื่อกำกับอะไรแบบนี้

ความเห็นของคนที่เคยทำราชการมา ก่อนเลยอ่าใช่

เพราะเหตุการณ์นี้อาจจะเกี่ยวกับความไม่เข้าใจแบบนี้หรือเปล่า

คุณผู้ชมเขาไปร้องเรียนกับ
สว่างจัญญาธรรมบุรีรำนะว่ามันมีกระบะต้องสงสัยคันหนึ่ง
สงสัยว่าจะเป็นมูลนิธิเถื่อน
ไปขับรถตระเวนเรียรัยขอเงินช่วยเหลือจากชาวบ้านมา
วันนี้ผมก็ไม่ยอมง่ายเหมือนกันครับ

แล้วผมก็ขวางรถพวกเขาไว้นะครับเดี๋ยว
ผมได้โทรแจ้งสายตรวจของเวลาออกมาที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
ไม่ต้องคุยโรงพักครับสายตรวจเขาออกมาแล้วครับ
ผมโทรแจ้งร้อยเวรเรียบร้อยคุณรออยู่นี่แหละครับไม่ต้องไปไหน
อยู่เฉยแล้วไอ้สองตัวในรถออกมาด้วยสองตัวออกมา
ที่อะไรก็ไม่รู้ครับบ้าบอคอแตก
พิทักษ์บ้าบออะไรครับ โอ้โห
นี่แหละครับคุณผู้ชมจังหวะที่กู้ภัยในพื้นที่คือหน่วยกู้ภัยสว่างจัญญธรรมบุรีรำ
ขับรถไล่ตามมาจนเจอกระบะต้องสงสัยว่าจะเป็นมูลนิธิเถื่อนครับ
เพราะชาวบ้านร้องเรียนมาไงว่าเนี่ยไปตะเวนเรียรัยขอเงินช่วยเหลือเด็กกำพร้า
แล้วพอกู้ภัยสว่างจัญญธรรมบุรีรัมย์มาเจอปุ๊บเนี่ยเห็นว่าติดลำโพงบนหลังคาอยู่นะกำลังประกาศผ่านลำโพงอยู่เลยขอรับบริจาคต่อหน้าต่อตาก็เลยต้องบอกจอดจอด
กู้ภัยในพื้นที่ก็เลยแจ้งตำรวจสายตรวจให้มาตรวจสอบทันทีครับ
เท่าที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมจะมีสามคน ฝั่งที่เป็นกระบะต้องสงสัยนะมากันสามคน
ในคลิปเนี่ยเห็นแค่คนเดียวแต่มีอีกสองคนไม่เห็นหน้าอยู่ในรถครับ
พวกเขาพยายามจะบอกว่าก็ขออนุญาตทางผู้นำท้องถิ่นแล้ว
แล้วก็ขอทางอำเภอห้วย ราช มาอย่างถูก ต้องแล้วนะ อย่า ไปหลงเชื่อพวกมันเด็ดขาดนะคร
ต่อมาตำรวจก็เอาเป็นว่าเชิญตัวก่อนเชิญตัวชายอายุสี่สิบห้าปีคนนี้ กับอีกสองคนที่อยู่ในรถ
ผู้ถูกกล่าวหามาสอบปากคำที่โรงพักต่อ
นักข่าวพยายามจะถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับ
แต่เจ้าตัวยกมือนี่ปิดหน้าแบบนี้เลยอย่าถ่ายอย่าถ่ายปิดหน้าแบบนี้ก่อน

หลังจากนั้นตำรวจก็ไปตรวจสอบหลักฐาน

มาจากมูลนิธิพิทักษ์คุณธรรม
ที่ตั้งอยู่ในแขวงบางมดเขตทุ่งครุในกรุงเทพครับ
นอกจากนี้ไปเจอใบรับทราบ
นี่แหละคุณผู้ชมนำมาซึ่งข้อสงสัยว่า

ไปเจอใบรับทราบจากที่ว่าการอำเภอห้วยราชระบุว่า
เจ้าหน้าที่เห็นดังนั้นก็เลยตรวจสอบย้อนกลับไป

เดี๋ยวนะเขาอธิบายเพิ่มเติมไหมว่ารับทราบแล้ว

บอกว่ายังไม่ได้ออกใบอนุญาตให้เรียรัยนะ
เพราะปกติแล้วตามกระบวนการ
ไม่แน่ใจว่าเป็นแบบที่พี่เบิร์ตบอกหรือเปล่า
ปกติคนที่จะมายื่นขออนุญาตเนี่ย

แล้วถ้าคนที่เขาเรียรัยอยู่เป็นนิด

เขาต้องรู้เลยว่าอันนี้ยื่นไว้พรุ่งนี้มาฟังผลประมาณนั้น

ที่ นีฮอน สี่ตัวบน หลังคา นะครับ แต่ อันนี้ก็สงสัยในหน่วย งานราชการเหมือนกัน
ถ้าเกิดออกหนังสือมา แล้ว ว่ารับทราบ ได้ ออกขอรับบริจาคใ

สมมุติว่ายังไม่ได้อนุญาตหรืออนุญาตนะ
คือรับทราบหนังสือที่ส่งมา
แล้วคำถามของคนที่ไปยื่นหนังสือ

เขาบอกไงว่าวันรุ่งขึ้นจะต้องไปฟังว่า
ตกลงไอ้หนังสือที่ยื่นรับทราบแล้วมีข้ออะไร
เพราะทราบแล้วทราบแล้วอาจจะไม่อนุญาตก็ได้

ทราบให้คุณมาฟังคุณเรารับทราบนะ
แต่เราไม่อนุญาตเพราะเหตุผลอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่
แสดงว่ากรณีที่พี่เบิร์ตบอกมันต้องมีสองขยักใช่ไหม
ใช่ ไปยื่นแล้วก็ไปฟัง

แต่ทีนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจนะว่าหรือทางอำเภอเนี่ย

ว่าพอคุณรับใบเอกสารรับทราบไปแล้วเนี่ย
ถัดมาคุณต้องมานะเพื่อมาดูว่า

มันจะเป็นแบบนี้ไปในส่วนของคดีหนึ่งคุณผู้ชม
เอาเป็นว่า ตำรวจไปตรวจสอบประวัติย้อนหลัง

เคยถูกดำเนินคดีเรียรัยมาแล้วนะ

ก็เลยโดนแจ้งข้อหาผิดพรบการเรียรัย

และอำเภอห้วยราชเนี่ยงดการให้ใบอนุญาตเรี่ยไรทันทีครับ
คือคือมันก็มีแบบนี้ไงมีไม่ไม่

มีคนนะครับไม่จบแพทย์แต่หัวหมอ
บางทีไปยื่นปั๊บยื่นแล้วไง
ยื่นแล้ว ยื่นแล้วได้เอกสาร รับทราบกลับมาแล้ว ยังไม่รู้ผล